อะข่าวนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนสั้นแต่คุณต้องดูค่ะ
เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากแพงไปไหมถามใจคุณดู
พี่เบิร์ตก๊อฟช่วยดูหน่อยว่าแพงไปไหมชอบไหมคะ
หมึกทอดกระเทียมพริกไทย ถ้า ชอบช่วย ดูหน่อยค่ะ มันก็ หอมนะ
คุณเดาสิคะว่าเนี่ยหมึกทอดกระเทียมพริกไทย
แล้วมีกะหล่ำปลีเนี่ยหั่นรองอยู่ข้างล่างเนี่ย
กล่องนี้ ร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาท
นับดูสิเอียนสายตาสั้นกี่ชิ้นอะก๊อฟ

ชาวเน็ตบอกนับดูไม่ถึงสิบชิ้น อ๋อ
พอจะเห็นบ้างแล้ว แต่ผมว่าผักมันเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรไหน
สูตรไหนใส่ผักแบบนี้หมึกทอดกระเทียมเนี่ย

ทีมงานทำตัวเลขกำกับให้แบบนี้เลยขอบคุณมากน่ารัก
มองเผินเหมือนไส้ตันทอดกระเทียม เออ ร้อยห้าสิบ
บาทตอนแรกก็เหมือนว่าเราโปรยมาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยแบบ

อุ้ยขายที่ไหนแบบสั่งบนห้างเปล่าหรือว่าร้านอาหารทะเล
ร้านข้างทางพี่ เหรอ
จริงคนที่เอาเข้ามาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่านี่มันเป็นยุคโควิดหรือพิษเศรษฐกิจ
โทษใครดี ปักหมุดให้นะคะบอกว่าเป็นร้านเนี่ย ครับ
อยู่ข้างทางพิกัดคลองสองถนนเสมาฟ้าคลามจังหวัดปฐุมธานี
ลำลูกกา ลำลูกกา ชาวเน็ตบางส่วนบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคนะคะแจ้งไปที่ สายด่วนของกรมการค้าภายใน หนึ่งห้า

ปลาแพงหรือเปล่าปลาหมึกช่วงนี้หรือเปล่า

นี่เขาไม่ทานอาหารทะเลกันใช่ไหม เออน่าจะถูกว่ะนะฮะ

มันต้องมีพริกซอยนะแล้วก็ บีบมะนาวหน่อยนะ ค่ะ

คุณมาทำร้ายฉันทำไม